เช้านี้พบกับเชอรี่และใบตองค่ะ
ครบหนึ่งร้อยวันแล้วนะคะที่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตค่ะซึ่งทางวงการบันเทิงนี้นะคะ
ก็มีการรวบรวมคนวงการบันเทิงค่ะ
มาจัดทำโครงการนะคะร้อยวันพ่อร้อยรวมใจไทยทั้งชาติค่ะ
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่จะเกิดขึ้นภายในงานค่ะ
โครงการร้อยวันพ่อร้อยรวมใจไทยทั้งชาติ
ซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิพงศักดิ์วิทยากร
ร่วมกันกับเอกธเนธวรากุลนุเคาะค่ะ
นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังและศิลปินดาราอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอีทวงฟลายแพทย์นักร้องนำวงเคลียร์
ดวงจันทร์สุวรรณีและโจนัสแอนเดอร์สันค่ะ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
และร่วมกันทำความดีถวายพระราชกุศลครบ หนึ่งร้อย วัน
แห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยภายในงานนะคะจะมีการจัดนิทัศกาลร้อยรวมใจไทยทั้งชาติ
โครงการพระราชดำริจากกปร.
พร้อมด้วยร่วมกันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงของพ่อ
โดยงานก็จะมีขึ้นวันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้
ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินศูนย์วัฒนธรรม
ค่ะ เนี่ยการรวมความรู้สึกที่พวกเราที่สมมุติเรียกว่าศิลปินเนี่ย เอามาถ่ายทอด
ลึกถึงแสดงความรู้สึกผ่านบทเพลงผ่านศิลปะ ต่าง
ฝากกระจายข่าวไปถึงพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ
ว่าเรามารวมใจด้วยกันอีกสักหนึ่งครั้ง
ในวาระโอกาสครบหนึ่งร้อยวันของพ่อของพวกเรานะคะ
ค่ะวันนี้ใครที่สะดวกก็สามารถเดินทางกันไปได้นะคะ
ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
งานจะมีไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้ง
ที่เราจะทำเพื่อในหลวงราชการที่เก้าได้เป็นครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะ